แหมพูดดูแลสุขภาพคุณดิฉันดิฉันนึกถึงข่าวนี้ต่อไป
ไม่ค่อยได้เป็นสุขภาพเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเป็นการเอาใจสายตี้
ตี้ก็คือคนที่ชอบไปปาร์ตี้ไปนั่งชิลร้านเหล้ายามกลางค่ำกลางคืน
ยิ่งตอนนี้เขาผ่อนคลาย ร้านเหล้าเปิดได้ ใช่
บางพื้นที่เปิดได้ถึงเที่ยงคืนบางพื้นที่ยังห้าทุ่มอยู่
แต่ทีนี้คนก็แห่กันไปที่ร้าน มันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่ง
อยากไปก็จริงแต่ขี้เกียจไปจองโต๊ะตั้งแต่ร้านเปิด
แต่เราอยากได้โต๊ะดีนี่ค่ะก็เลยมีอาชีพใหม่
เป็นป้าจองโต๊ะเอาใจสายปาร์ตี้โดยเฉพาะเลย
คือต้องบอกแบบนี้ผับบาร์บางแห่งนะถ้าที่ดีอย่างเช่นหน้าเวที
หรือ ว่าบางร้านเป็นที่ริมน้ำอะไรอย่าง นี้ก็ต้องจอง อืม ค่ะ
บางร้านต้องให้คนไปนั่งจองตั้งแต่หกโมงเย็นก็มี

เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยมีอาชีพใหม่นี้
นี่ดิฉันเข้าไปดูในเพจนี้นะคะป้าจองโต๊ะเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันเป็นเพจที่รับจองโต๊ะร้านเหล้า
ในกรุงเทพมหานคร เป็นป้าป้าจริงใช่ไหม
จริงค่ะนี่เป็นคุณป้าทั้งนั้นเลย
คือตอนนี้จะให้ออกไปทำงานเหนื่อยก็ไม่ไหวไง
อายุมากแล้วมาจองโต๊ะดีมาจองโต๊ะละกัน

เขามีกฎระเบียบมีเงื่อนไขมีกติกานะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้านก็จะเป็นแถวท่าช้างคุณแถวเข้าสาร
แล้วก็ลงชื่อจองต้องรับโต๊ะเองห้าโมงเย็น

ราคาก็จะถูกโต๊ะหนึ่งก็ห้าร้อย สองโต๊ะกับพันหนึ่งอย่างนี้
แต่ถ้าศุกร์เสาร์ล่ะ ศุกร์เสาร์แพงสิคะโต๊ะหนึ่งเจ็ดร้อย
เขาจะมีราคาเลยแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจองสองโต๊ะขึ้นไปเนี่ยนะ

ถ้าเกิดมาไม่ทันเนี่ยร้านเขาจะปล่อยโต๊ะไง
จากสองโต๊ะจะเหลือโต๊ะเดียวนะอันนี้เป็นกฎของทางร้าน
แล้วก็ต้องสั่งเครื่องดื่มมาไว้ที่โต๊ะเลยเหรอ?

คือเขามีแล้วเนี่ยในเพจนะเขาบอกว่าลูกค้า
หมายถึงสมมุติคุณสืบสกุลอยากจองโต๊ะเนี่ย
คุณสืบสกุลก็ต้องมาตรงกับเวลาที่กำหนด

จะให้รอจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มคงไม่ได้

บอกว่าป้าเดี๋ยวผมจะไปสักสองทุ่มครึ่งก็ต้องตามเวลา

จริงคือถ้าเกิดดึกไม่ไหวป้าง่วง
แล้วเขาก็มีขั้นตอนการจองด้วยนะคะ
ก็คือต้องโอนเงินมัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง
ถึงร้านแล้วปั๊บเนี่ยแม่ค้าจะแจ้งจำนวน
พวกค่าเปิดเหล้าข่าวโอนค่าเหล้าต่าง ครับ
ลูกค้ามารับโต๊ะแล้วก็ชำระเงินที่เหลือ

แล้วเวลาจะจองเนี่ยต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อน
วันถึงสองวันหรือว่าก่อนบ่ายโมง

ทางร้านเขาก็ยินดีคืนเงินจอง

มันเป็นอาชีพมันเป็นอีกหนึ่งธุรกิจจริง

หลังพวกเราก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อเหมือนกันนะ

ก็เหมือนเป็นทำมาหากินของเขาเหมือนกันของป้าเหมือนกันนะ

แล้วเขาบอกว่าอย่างน้อยป้า

ก็ป้านี้ก็เป็นคนในชุมชนเดียวกัน

มาทำงานได้ตังค์กันแล้วก็ไม่เหนื่อย
ป้าเขาก็ชอบแบ่งเบาภาระครอบครัว

อยากให้เป็นกำลังใจให้กับทีมป้าจองโต๊ะ